คุณผู้ชมคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยคือรักลูกมากอยู่แล้วแหละ
ถ้าจู่ได้ไลน์มาแล้วบอกว่าลูกโดนลักพาตัวเรียกค่าไถ่
แล้วถ้าไม่เอาเงินมาให้จะตัดนิ้วลูก

เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลายเคสแล้วนะคะ

มันเป็นกลลวงของมิจฉาชีพรูป แบบใหม่ อ๋อเห รอ

น้องนักศึกษาที่โดนวิธีการแบบนี้

น้องไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร น้องมาที่ที่ตำรวจนะอะไรนะ เปิด เที่ยว นี่ไงเรื่องเกิดยังไงเฮ้ย ที่ตำรวจที่ตำรวจ
พี่ตำรวจตรี พี่พันตรีเท่านั้น นะสารวัตรสืบนครบาล

ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์

คนคนที่ถูกไปช่วย

เพราะน้องนักศึกษาถึงขั้นถามแล้วตำรวจพูดว่านี่ตำรวจจริงนี่ตำรวจจริง
แล้วน้องก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเมื่อกี้ที่หนูคุยอยู่เนี่ยคืออะไร

จนตำรวจจริงต้องเฉลยว่าไอ้ตำรวจที่บอกกับน้องว่าเป็นตำรวจปปง.

เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะตำรวจจริงเนี่ยก็คือชุดสืบนครบาลค่ะ

เรียนอยู่ปีสองเรียนอยู่แถวลาดกระบังนั่นแหละ

ทำไมน้องถึงมาเปิดโรงแรมห้องพักอยู่ตรงแถวสนามบินสุวรรณภูมิแบบนี้

วิธีการน้องพิมเล่าให้ฟังว่าแก๊งคอร์เซนเตอร์
คือโทรหาหนูเมื่อวันที่สิบเอ็ดก่อนวันแม่นั่นแหละ
แล้วบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ไทย

บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ไทยปั๊บ
น้องมีพัสดุผิดกฎหมายนะ

แล้วน้องบอกว่าเนี่ยหนูไม่ได้ส่งนะ
คือเขาบอกว่าเป็นชื่อน้องส่งใช่ไหม

น้องไปแจ้งความน้องต้องไปแจ้งที่สงขลา
พี่หนูอยู่กรุงเทพหนูจะไปสงขลาได้ยังไง

งั้นเดี๋ยวทางปรายศนีย์เนี่ยจะโอนสายไปให้ตำรวจที่สงขลาละกันนะ
แล้วเดี๋ยวน้องจะได้แจ้งความผ่านทางโทรศัพท์เลย
มันมีให้กดศูนย์กดหนึ่งกดเก้าอะไรเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้อีกคนนึงมันก็รับบทต่อ
ว่ามันเป็นเจ้าหน้าที่ปปงเช็คประวัติน้องแล้ว
บัญชีธนาคารของน้องพิมมันเกี่ยวข้องกับขบวนการฟอกเงินนะ

แล้วก็ให้น้องไปเช่าห้องพักที่อื่นก่อนละกัน

ทีนี้ก็เลยถามว่าน้องแล้วที่บ้านน้องทำธุรกิจอะไรบ้างล่ะ
ถามชื่อถามเบอร์โทรติดต่อพ่อแม่ด้วยนะ

เดี๋ยวตำรวจเจ้าหน้าที่จะต้องติดต่อพ่อแม่ของน้องด้วย
แล้วเอางี้นะน้องไปบอกพ่อแม่ว่าน้องถูกลักพาตัว
คือตอนที่น้องอยู่โรงแรมห้ามบอกใครเลยนะ
เจ้าหน้าที่ปปงที่เป็นตัวปลอมเนี่ย
คือเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้มีเจ้าหน้าที่ติดต่อพ่อแม่น้องเอง
แล้วมีการเอารหัสไลน์น้องมันพูดจาหวานล้อม

แล้วก็กลายเป็นว่ามันสามารถเข้าไลน์ของน้องได้
แล้วก็เลยสามารถที่จะบอกพ่อแม่ของน้องได้ไง

คือมันมีการแบบเหมือนกับพูดจาหวานล้อมให้น้องจัดฉาก
เอาอะไรมามัดมือนั่งอยู่ตรงริมห้อง
เหมือนกับโดนลักพาตัวแล้วก็ส่งคลิปนี้นะ

บอกว่าแม่มีเวลาห้านาทีโอนตังมาให้หมด
แม่บอกว่าหูคือมันเรียกค่าไถ่มาสามล้านนะ
ถ้าเกิดแม่ไม่ให้นิ้วลูกแม่โดนตัดแน่
แม่มีเท่าไหร่ตอนนี้แม่มีอยู่ห้าแสน

หลังจากนั้นเนี่ยนะทางครูแล้วก็พ่อของน้องพิม

ไปช่วยเหลือน้องพิมที่โรงแรมแถวสุวรรณภูมินั่นแหละ

พอตำรวจมาช่วยปั๊บมันตัดสายทิ้งเลย

ธรรมสุธีเนี่ยท่านบอกนะว่าวิธีการนี้คุณผู้ชม
จำเอาไว้เลยนี่คือรูปแบบใหม่ของแก๊งคอลเซนเตอร์
แยกกันหลอกเหยื่อหลอกผู้ปกครอง
อ้างว่าเรียกค่าไถ่แบบนี้แล้วก็ขู่ว่าจะตัดนิ้ว
รู้ไหมช็อตแรกที่แม่น้องพิมเนี่ยเจอน้องพิมนะ
วิ่งเข้าไปกอดลูกแล้วเอามือลูกขึ้นมาดูเลย

คือแม่ใจจะขาดค่ะแล้วใช้วิธีการแบบนี้นั่นแหละ
สอบสวนนะเท่าที่มีการสืบมาเบื้องต้นเนี่ย

แล้วจะใช้โทรศัพท์เป็นแบบหมายเลขบวก
บวกแล้วก็เป็นเบอร์แปลกโทรเข้ามา
คือโทรผ่านระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ
รวมถึงควบคุมเหยื่อด้วยการวีดีโอคอล
เขามีกลุ่มเป้าหมายนะ
แก๊งพวกนี้มันจะเลือกกลุ่มเป้าหมายพี่เบิร์ต
คือเป็นเด็กที่แบบเด็กเรียนเก่ง

เด็กเรียนเก่งเด็กหัวอ่อนแล้วพ่อแม่รวย

เชื่อป่ะไม่ใช่เคสเดียวนะ
เคสนี้ที่เจอแบบนี้มาสี่ราย

อันนี้มันคือมิจฉาชีพมาในรูปแบบใหม่เลยอะ

ทำให้รักทำให้กลัว